คุณผู้ชมคะเรายังตามความคืบหน้าให้ต่อนะคะ
กรณีน้องโอมเด็กชายวัยสิบสี่ปี
ที่ถูกพบเป็นศพอยู่ริมถนนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
แล้วก็ทางตำรวจสพธวัฒน์บุรี

สรุปสาเหตุการเสียชีวิตว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่ว่าทางครอบครัวติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็ไปร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบ
อยากจะให้โอนคดีนี้ไปที่กองปราบ
เพราะว่าทางครอบครัวบอกว่ามันมีหลักฐาน
ที่เชื่อว่าน้องโอมน่าจะถูกฆ่า

เห็นเป็นรถจักรยานยนต์นะคะขี่กันไป
แล้วเหมือนกับว่ามีอะไรห่ออยู่แล้วก็อยู่ตรง
ผู้ชายสองคนอะเหมือน กับว่าเอ๊ะเอาศพน้องโอมไปทิ้งหรือเปล่ารถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ แล้วก็มีผู้ชายคนนึงเขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์แต่ผู้ชาย คนนี้เขาเป็นคนลิ้นไก่สั้น พูดไม่ค่อยชัด อืม อืม ครับอืม
เขาบอกว่ามีคนก่อเหตุหกคน
ร่วมกันฆ่าน้องโอมแล้วก็เอาศพไปทิ้งเพื่ออำพรางคดี
แต่ตอนแรกเนี่ยตำรวจในพื้นที่บอกว่า
ผู้ชายลิ้นไก่สั้นคนนี้พูดไม่ชัด
ให้ข้อมูลมันไม่ชัดเจนไม่นับว่าเป็นพยาน
ทีนี้ค่ะทางกองปราบก็เลยรื้อคดีขึ้นมาใหม่
วันนี้ตำรวจกองปราบก็นำตัวในนัทหนุ่มลิ้นไก่สั้นคนนี้
ลงพื้นที่ไปเลยนะคะแล้วก็ให้จำลองเหตุการณ์ให้ดูเลย
จำลองเหตุการณ์ดูซิว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อะไรคือสาเหตุที่ทำให้น้องโอมเด็กชายกฤษดาศรีทรงอายุสิบสี่ปีเสียชีวิต
ก็เริ่มจากกลุ่มผู้ต้องสงสัยนัดกินเหล้ากันที่บ้านของครอบครัวในเกอร์
โอมก็อยู่ด้วยนะคะน้องโอมผู้เสียชีวิต
ซึ่งในนัทชายลิ้นไก่สั้นคนนี้ค่ะปั่นจักรยานตามมาทีหลังเขาบอกแบบนี้นะ
สี่ทุ่มก็พากันออกไปมีคนทำร้ายน้องโอม
แล้วก็พาไปชี้จุดที่ในนัทบอกว่าในนัทเนี่ยจอดรถจักรยาน
แอบดูเหตุการณ์อยู่ ห่างจากจุดที่คนร้ายทำร้ายน้องโอมเนี่ยประมาณสักห้าสิบเมตร
ในนัทพยานคนนี้บอกว่า เห็นว่าในเนธ เป็นคนลงมือใช้ไม้เนี่ยยาวเท่าศอกเลย
ตีที่ท้ายทายของน้องโอม ในนัทนี่ก็คือผู้ชายที่ทำท่าตีเนี่ยนะ
เขาทำท่าให้ดู แต่อันนี้ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยนะคือในนัทเขาทำให้เนี่ยผมเห็นแบบเนี้ย
ใช่ แต่ว่าเขาจะแต่งกายเหมือนผู้หญิงหน่อย และเขาบอกว่าอีกคนนึงชื่อว่านายเป๊ปซี่
คนนี้เป็นคนบีบคอน้องโอม ส่วนอีกสี่คนทำหน้าที่เปลี่ยนเสื้อผ้า
คือทางครอบครัวของน้องโอมบอกว่าชุดที่น้องโอมใส่ตอนที่ออกจากบ้านไป
กับตอนที่พบน้องโอมกลายเป็นศพอะมันคนละชุดกันด้วย
แล้วในนัทพยานคนนี้บอกว่าได้มีการขนน้องโอมเนี่ยขึ้นรถไปจัดฉากว่าเป็นอุบัติเหตุ
ในนัทบอกว่าตัวเองเนี่ยปั่นจักรยานตามไปดูเลยนะ
ใช่แต่ใช้ทางลัดเข้าวัดเพื่อไปออกอีกทางนึง
ก็เลยไม่มีภาพของในนัทปั่นจักรยานในกล้องวงจรปิด
เห็นแค่ภาพของรถจักรยานยนต์อะผ่าน ในนัทบอกอ้อมไปอีกทาง
คือเขาขี่จักรยานตามแต่เขารู้ทางรัฐ ก็เลยตามจักรยานยนต์ได้ทันก็เลยเห็นเหตุการณ์ ใช่
เขาบอกแบบนี้อืมแล้วจุดสุดท้ายที่เขาพาตำรวจไปชี้จุดนะคะ
เขาบอกว่าเป็นจุดที่เขาซุ่มอยู่ ห่างจากจุดที่กลุ่มผู้ต้องสงสัยช่วยกันจัดฉาก
เอาศพของน้องโอมไปทิ้งสักประมาณห้าสิบเมตรได้
เห็นเลยว่าทุกคนเนี่ยนะช่วยกันจัดวางศพจัดวางรถจักรยานยนต์ ให้ดูเหมือนเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็แยกย้ายกันไปอันนี้ ในนัทเขาบอกเขาเห็นแบบนี้เลยจริงจริง ครับ
แล้วก็ตอนลงพื้นที่ให้ในนัทเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจกองปราบฟังเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามพระในวัดด้วยนะคะที่ในนัทบอกว่าปั่นจักรยานลัดเข้าทางวัดน่ะ
ก็เลยไปถามพระว่าเห็นไหมคืนนั้นเห็นในนัทปั่นจักรยานมาเข้ามาทางวัดไหม
พระท่านบอกว่าปกติแล้ววัดจะไม่เปิดประตูสองประตูที่เป็นทางลัดนะคะ
จะเปิดก็ต่อเมื่อมีงานศพอืมก็เลยถามในนัทอีกรอบนึงว่า
อ้าว พระท่านบอกไม่เปิดประตูอะแล้วตัวเองปั่นจักรยานผ่านไปได้ยังไงอะ
นัทบอกว่ามีอุปกรณ์ใช้เปิดประตูยืนยันว่าผ่านประตูวัดไปจริง
นี่คือสิ่งที่ในนัทยืนยัน ใช่นี่คือสิ่งที่ในนัทบอก
แต่ตำรวจชุดแรกที่เขาทำคดีเลยท้องที่เลยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพยานที่ไม่
ไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเพราะว่าลิ้นไก่สั้นพูดไม่รู้เรื่อง
อันนี้กองปราบเขาได้ข้อมูลจากจากคนที่เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ค่ะนะ
ทีนี้สภาพศพที่เจอกับจักรยานยนต์ของน้องโอมที่ขี่ไปแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็เสียชีวิตตามที่ตำรวจเขาสรุปเนี่ยทางพ่อกับแม่เขาบอกว่า
ศพกับจักรยานยนต์มันก็ไกลกันมาก
ลักษณะมันถ้าเกิดว่าจะรถล้มรถคว่ำมาเนี่ย

และท่านอนของศพดูเป็นท่านอนแบบเรียบร้อยตะแคงเรียบอะ
ถ้าเกิดแบบกระเด็นออกมาจากรถจักรยานยนต์จริงมันน่าจะเป็นลักษณะอื่น
ผงบาดแผลมันก็ดูไม่เหมือนรถล้มรถคว่ำนะครับ
เอาเป็นว่าในส่วนของกลุ่มที่ถูกมองว่าเป็นถูกมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัย

ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็จะ ทำร้ายใครที่แบบไม่ยอมเข้ากลุ่มหรือมีปัญหาอะไรด้วยเนี่ย
ตามที่พยานเขาบอกกันเนี่ยนะครับ
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ไปคุยกับ หนึ่งในผู้ต้องสงสัย
นี่ฮะ ผู้ชายคนนี้
เอาเป็นว่าชื่อนายอาทิตย์แล้วกันนะ อายุสิบเจ็ดปี
เขาเป็นเพื่อนสนิทของน้องโอม แต่เขาถูกมองว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
เขาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าวันเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้
วันนั้นกลุ่มเพื่อนนัดเจอกันที่บ้านของไนเกอร์
แต่ว่าโอมบอกว่าจะออกไปรับแฟนแล้วขอยืมรถจักรยานยนต์ของบอมไป
เพราะฉะนั้นคืนนั้นเนี่ยโอมยืมรถจักรยานยนต์ของบอมไป
ในบ้านก็เหลือเนี่ยอาทิตย์ นะบอมเปปซี่แล้วก็ไนเกอร์ที่นั่งดื่มเหล้ากัน
แล้วก็มีพ่อแม่ของเกอร์ด้วย อีกสองคนนะก็คือนางรุนกับนายเนธ
เพราะฉะนั้นก็เป็น หกคนนะครับ

อาทิตย์บอมเปปซี่ก็นั่งดื่มเหล้ากัน
โอมยืมจักรยานยนต์ของบอมไปรับแฟน
ยืนยันว่าในคืนนั้นไม่มีใครออกจากบ้านไปไหนเลย
เพราะฉะนั้นที่บอกว่า ในเนธ เป็นคนไปใช้ไม้ตีศีรษะของโอมอะไรตามการกล่าวอ้างเนี่ย

นั่งเล่นอยู่บ้านเกอร์ครับผม
นั่งเล่นก็นั่งเล่นกินเหล้ากันนี่แหละ
พอผมนั่งเล่นประมาณถึงทุ่มกว่าโอมก็มา

พวกผมนั่งเล่นเนี่ยจนถึงสี่ทุ่มก็ออกไปดูหนังครับผม
ดูหนังเสร็จก็กลับบ้าน
เรายืนยันว่าในบ้านเนี่ยมีแค่เราสี่คนรวม
รวมกับเจ้าของบ้านก็คือ

แล้วลุงกับเนธได้กินเหล้ากับพวกเราไหม
ไม่ครับเขาก็เลิกงานมาเขาก็เข้านอน
ในนัทชายลิ้นไก่สั้นเขาบอกว่าเขาก็นัดกันแหละ

แล้วเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดอะ
ตรงเนี้ยเนี่ยมันใช่ศพน้องโอมหรือเปล่า จักรยานยนต์ที่ขี่กันไปเนี่ย
ตามภาพในกล้องวงจรปิดนายอาทิตย์เขายืนยันว่า
ที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณเขียนมาสอน ค่ะ
ไม่ใช่จักรยานยนต์ของพวกเขาอ่า
แล้วคืนนั้นก็ไม่มีเหตุทะเลาะอะไรกันเกิดขึ้นด้วย ในภาพเนี่ย
ก็จะเห็นมีเสือที่เหมือนกับเสืออะไรพวกนี้เนี่ยเขาบอกว่า
มันก็ดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นเสือธรรมดา เหมือนเอาเสือพาดไว้ตรงกลาง
ระหว่างสองคนที่เขาขี่กับคนซ้อน ซึ่งมันไม่ใช่พวกเขาด้วย
แล้วมันก็เสื่อมันไม่ใช่การห่อศพอะ
คนจะมองว่าเป็นการห่อศพอะไรก็มองไปแต่เขามองว่ามันเหมือนกับถือเสือธรรมดา
ส่วนที่ ในนัท ชายลิ้นไก่สั้นออกมาให้ข้อมูล
ทางอาทิตย์เนี่ยเขายืนยันว่าไม่เป็นความจริงเลยวันเกิดเหตุพวกตนเนี่ย
มีพยานนะว่าอยู่ในบ้านนะซึ่งมีอีกคนนึงที่เป็นพยานได้
เขาเป็นใบ้ อ่า ตนเนี่ยมีพยานว่า มีคนเนี่ยอยู่ในชุมชนเนี่ย
เป็นพยานได้ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ก่อเหตุอะไรไม่มีเหตุการณ์ตามที่ถูกกล่าวหา
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุ้มฆ่าหรือการฆาตกรรมโอมอย่างแน่นอน
กล้องวงจรปิดที่มีรถมอเตอร์ไซค์สองคันขับไปขับมาวนไปวนมานี่คือใช่รถของเราไหม ไม่ครับไม่ใช่รถของเรา
มีทรงมีเสือด้วยมันเป็นของของพวกเราหรือเปล่ามีรถสองคันมีผู้หญิงซ้อนกัน คล้ายคล้ายดูเหมือนสามคน
แต่มันดูเหมือนว่าตรงกลางอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่คนที่มีสติแล้วอะอาจจะแบบเป็นศพที่โดนห่อแล้วก็โดนแบบนั่งไปด้วย
ผมคิดว่าน่าไม่ใช่ศพครับผมเป็นเสือธรรมดา น่าเป็นเสือธรรมดา แล้วก็ไม่ใช่พวกผมด้วย
เรามองว่าทำไมเขาถึงออกมาให้การแบบนี้คิดว่า ผมไม่ทราบครับ น่าตอนนั้นเขาน่าจะเมาครับผม
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่ในนัทที่เป็นพยานที่เป็นคนลิ้นไก่สั้นเนี่ยนะ
บอกว่าหลังจากที่ตัวเองเนี่ยไปให้ปากคำกับตำรวจในฐานะพยานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ พอ
ให้ปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีคนในกลุ่มของผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ไปทำร้ายร่างกายเขาด้วย ประเด็นเนี้ยทางคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเขายืนยันว่า ครับ
ไม่จริงไม่ได้ไปทำร้ายในนัท และประเด็นที่บอกว่ามีเรื่องของยาเสพติดเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
เขาก็ยืนยันว่าไม่จริงอืมเขาแค่นัดกันมาดื่มเหล้าเท่านั้นครับ
แล้วที่ในนัทเนี่ยมีแผลมีอะไรเนี่ยนะก็เป็นบาดแผลที่แบบเออทะเลาะกันตามประสาพี่น้อง
ไม่ได้โอ้โหให้คนไปทำร้ายเพราะในนัทไปให้ข้อมูลกับตำรวจ อืม
ก็ข้อมูลแบบคนละแบบกันเลยนะ ไม่ตรงกันอะ ผมว่าจะเอาให้เคลียร์ที่สุดเนี่ย
เริ่มต้นนะก็ต้องไปเคลียร์กันว่าภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
เป็นกลุ่มผู้ต้องสงสัยหรือเปล่า ใช่ไปดูหน้าให้ชัดดูป้ายทะเบียนให้ชัด
เพราะเขายืนยันว่าไม่ใช่พวกเขาเนี่ยพวกเขาอยู่ในบ้านตลอด ค่ะ